เด็กนักเรียนนะครับเวลาคุณครูสอนจากโรงเรียนนะฮะ
เรื่องข้ามถนนก็อ้าวลูกลูกไปยืนที่ทางม้าลายนะ
แล้วลูกดูปุ่มสัญญาณไฟให้กดเพื่อขอสัญญาณไฟ
เพื่อให้คนเนี่ยข้ามถนนแล้วลูกรอนะรอสัญญาณมันขึ้นนะ

นี้นะครับทางม้าลายวุฒากาศ สิบหก หน้าโรงเรียนหน่วยสิทธิ์นะครับ
เด็กกดแล้วสัญญาณไฟยังไม่ทำทาง
ยังไม่มีการเปลี่ยนสัญญาณไฟนะครับ
โรงเรียน อำนวยสิทธิศึกษาวุฒากาศสิบหกตลาดพลู
โอ้โหกดไปกี่ครั้งน่ะคุณนัทพงศ์

ลูกก็รอไปสิผู้เกี่ยวข้องเข้ามาดูนะ
บอกพิกัดชัดเจนปากซอยวุฒากาศ สิบ
หรือว่าปากซอยโรงเรียนอำนวยสินศึกษาแขวงตลาดพลู
เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครครับ
นะฮะกดไปเถอะลูกโอ้สงสาร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
มีโอกาสไปคุยกับคุณครูของโรงเรียนอำนวยสินศึกษา
ขอไปครับอำนวยสิทธิ์ศึกษาฮะเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์ที่ปรากฏเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่กำลังแชร์
และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์นะครับ
เป็นเรื่องจริงสัญญาณไฟคนข้ามทางม้าลายไม่ติดครับ
เคยแจ้งซ่อมไปแล้วสุดท้ายก็เสียอีกเสียบ่อยนะฮะ
เพราะดีช่วงนี้โรงเรียนปิดจากโควิดสิบเก้าใช่ไหม
แต่ปัจจุบันโรงเรียนกลับมาเปิดแล้วไง
ก็ต้องการเรียกร้องบอกมาแก้ไขหน่อย
เดี๋ยวอุบัติเหตุซ้ำมันจะเกิดขึ้นให้เสียใจกันอีกครับ
ไม่ติดมานานมากแล้วเลยค่ะ ติดมานานมาก
ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งจากโรงเรียนไปฝั่งนู้นแล้วก็ ฝั่งนู้นมาโรงเรียน
ใช่แล้วก็เคยแจ้งหลายหลายหลายทีแล้วก็ยังไม่เคยมีมา
ทั้งสัญญาณไฟแล้วก็เส้นขอบถนน
เพราะว่าเคยมีกรณีที่ครูพาคือตอนเย็นนะคะ
จะเป็นครูพาเด็กนักเรียนเดินส่งแถวข้ามถนนอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ พอกดสัญญาณไฟก็แล้วแล้วสัญญาณไฟไม่มี
หรือคือในกรณีที่เคยมีมาก่อนกันนะคะก็ที่เคยมีอะ
ก็รถไม่ค่อยจะจอดชน เคยมีรถเฉี่ยวครูด้วย สองถึงสาม ครั้งก็มีค่ะ
ทีมข่าวคุยกับคุณครูโรงเรียนอำนวยสิทธิ์ศึกษาเสร็จปั๊บไปดูซิมันเป็นยังไง
พอไปถึงเห็นเจ้าหน้าที่กำลังซ่อมเลย
พอได้รับแจ้งว่าสัญญาณไฟจุดไหนมันเสียก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่

คุณครูกับตำรวจจราจรฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
บอกเพิ่มความระมัดระวังทุกครั้งที่เห็นชุมชน
ที่เห็นโรงเรียนชะลอหน่อยความเร็วนะ
ซ้ายมองขวาทุกครั้งนะครับ
ก่อนที่จะผ่านแยกหรือผ่านทางม้าลายไป
เพื่อลดอุบัติเหตุครับ

เรื่องอุปกรณ์การข้ามถนนเนี่ยนะคะ
คือครูสอนเด็กว่าให้ข้ามทางมาลาย
กดปุ่มแล้วเห็นสัญญาแล้วค่อยข้าม

ครูก็ไม่รู้จะตอบเด็กยังไงเหมือนกันถ้าเด็กถาม